ฉันดูข่าวนี้ฉันยังไม่แน่ใจนะว่าสาเหตุจริงมันเกิดจากอะไร
คือมันมีเหตุการณ์ที่ไฟมันลุกท่วมรถคุณ

ปรากฏว่าเจ้าของรถเขาบอกว่าเขาคาดว่านะ
เขาน่าจะเติมน้ำมันเต็มถัง
แล้วตอนที่ขับไปเนี่ยรถมันโครงเคลง
น้ำมันมันก็เลยกระฉอกมาโดนประกายไฟในรถ

เหรอฝาถังน้ำมันปิดไม่สนิทหรือว่าไงฮะ
คือพอเขาบอกว่าพอเขาเติมเต็มถัง
แล้วพอรถมันโครงเคงแล้วมันกระฉอกออกมา
ดิฉันก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะแล้วเรื่องความปลอดภัย
เพราะว่าอันนี้เท่าที่ดูมันก็ไม่ได้ใช่รถรุ่นเก่ามาก
ถูกไหมแล้วเรื่องความปลอดภัยมันอยู่ตรงไหน
ส่วนสาเหตุเดี๋ยวเจ้าหน้าที่คงต้องมีการพิสูจน์กัน
ต้องตรวจสอบค่ะนี่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเจ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมาเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่งานป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเหมือง
ที่ชนบุรีเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่ารถยาริสสีขาวคันนี้
ทะเบียนกไก่ยยักษ์สามสามศูนย์สามเนี่ยค่ะ

จอดอยู่ก่อนจะถึงปากทางเข้าหมู่บ้านสวนคูณสองที่อำเภอเมือง
ทีนี้ไฟมันลุกท่วมแบบนี้เจ้าหน้าที่ต้องไปดับไฟก่อนค่ะ
ใช้เวลาสักสิบห้านาทีแต่รถเนี่ยก็ได้รับความเสียหายทั้งหมดเลยนะ
คนที่อยู่ในรถเป็นอะไรหรือเปล่าไม่เป็นไรค่ะ
รอดออกมาได้หวุดหวิดเพราะเราก็ไปเจอเจ้าของรถ
คือคุณสมคิดบัวใหญ่รักษาอายุสี่สิบปีเป็นชาวชนบุรี
คุณสมคิดเล่าให้ฟังผมขับรถไปส่งลูกสาว
ที่อนุบาลเมืองใหม่ที่อำเภอเมือง
พอส่งลูกสาวเสร็จปั๊บผมก็ขับมาแล้วก็แวะปั๊ม
อยู่แถวถนนสายข้าวหลาม
ผมก็บอกเด็กปั๊มอ้าวน้องเติมน้ำมันเต็มถังเลย
หลังจากนั้นพอเติมน้ำมันเสร็จกำลังขับรถกลับบ้าน
คุณสมคิตบอกว่าจู่รถผมเนี่ยมันโครงเคลง
แล้วน้ำมันอาจจะกระฉอกไปถูกประกายไฟในรถ
คุณสมคิตบอกนะไฟมันก็เลยลุกไหม้ขึ้น
ตอนแรกคุณสมคิดก็ตกใจค่ะพยายามที่จะกระชากเข็มขัดนิรภัย
กระชากเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกมือนี่ก็เจ็บเหมือนกันนะ
ท้ายที่สุดเสี้ยววินาทีเท่านั้นแหละปลดเข็มขัดนิรภัยได้
แล้วก็รีบเอาตัวรอดมาก่อนเลยออกจากรถได้
แล้วดูสิคะจากรถสีขาวกลายเป็นแบบนี้แล้ว
แต่ทีนี้เรื่องของสาเหตุอย่างที่บอกเนี่ย
คาดการณ์ไว้ว่าเอ๊ะเป็นเพราะเติมน้ำมันเต็มถัง
แล้วน้ำมันกระฉอกหรือเปล่าอันนี้ต้องให้เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ
ตรวจสอบต่อไปเพราะว่าจริงคือถังน้ำมัน
มันก็ต้องมีระบบต่างในการป้องกันอยู่แล้วไง